มาดูอีกหนึ่งเรื่องของความเชื่อนะคะเขาเชื่อว่าไพรหรือว่าว่านไพลเนี่ย
รู้จักกันไหมคะคือถ้าเกิดว่าใครครอบครองไว้แล้วนะคะ
ก็จะมีความสุขนะมีโชคมีลาบอยู่เย็นเป็นสุข
ล่าสุดค่ะไพรด่างก่อนหน้านี้อะไรนะคะ
ตานีด่างกล้วยด่างนี่ไพรด่าง ไพรก็ยังด่างค่ะ ไพรก็ยังด่างด้วย
เขาเชื่อว่าเป็นไพรที่ผ่านการปลูกเสกสรรพคุณคืออยู่ยงคงกระพัน
เนี่ยคุณผู้ชมเป็นความเชื่อจริงเลยนะคะเราพากันไปที่บ้านเลขที่ร้อยสิบหกหมู่สิบสาม
ต้องเอาบ้านเลขที่กันก่อนเลยนะคะ บ้านลันแต้อุดมสุขตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ ครับ
บ้านหลังนี้เป็นของคุณยายลนสืบศรีอายุแปดสิบสองปีแล้วพาไปดูกันค่ะ
ค่อยไปอันนี้หน้าบ้านฝนตกด้วยนะคะที่สุรินทร์ค่ะไปค่ะพาไปดูข้างบ้าน
ใครพาไปยายบอกโอ๊ยไม่ไหวแล้วยายอายุแปดสิบสองแล้วเดินไม่ไหว
ให้ลูกชายพาไปแล้วกันลูกชายของยายลนนะคะพาไปดูที่ข้างบ้าน
คือไพรเนี่ยมีอยู่หลายกอนะแต่ไปเตะตาอยู่ต้นหนึ่งกอหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
มันเป็นลักษณะใบด่างเป็นทางสีขาวอะค่ะ
คือไปพบว่าลำต้นก้านหัวแล้วก็เนื้อในเนี่ยมีสีเหลืองเหมือนกับไพรทั่วไป
ธรรมดานี่แหละแต่ใบสิใบใบมันเป็นทางขาว
ชาวบ้านเชื่อว่านี่คือว่านชนิดหนึ่งหรือเป็นไพรชนิดหนึ่งที่เรียกกันว่า
ไพรด่างหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือไพรปลุกเสกหรือว่านฤษีสร้าง
ในอดิตการนั้นคนนำมาปลูกแล้วนิยมปลูกไว้ที่บ้านเรือน
เพื่อป้องกันพูดผีปีศาจมนต์ดำโดยการนำเอาหัวว่านไพรเนี่ยนะคะ
มาผ่านการปลุกเสกทีนี้มาดูเรื่องของความเชื่อ
ตำราโบราณกันหน่อยโบราณเชื่อว่าว่านไพรปลุกเสกหรือไพรด่างเนี่ย
จริงแล้วเป็นไพรธรรมดานั่นแหละค่ะที่ฤษีเนี่ยปลุกเสก
แล้วไปเกิดอภินิหารบังเกิดขึ้นอภินิหารที่ว่าก็คือ
พอปลูกเสกแล้วจากไพรธรรมดาก็กลายเป็นไพรด่างก็คือ มีทางขาวๆอยู่ที่บริเวณใบ
นี่แหละค่ะนับเป็นของศักดิ์สิทธิ์แก้ได้สารพัดโรคที่เรียกว่าเป็นยาวิเศษ
คือผู้ใดก็ตามที่ปลูกไว้จะบังเกิดซึ่งลาบผลโภคทรัพย์
จะทำการใดย่อมสำเร็จทุกประการหากนำไปขับไล่พูดผีปีศาจ
หรือแก้คุณสัยต่างเนี่ยวิธีการคือให้ใช้หัวค่ะ
หัวฝนกับเหล้าแล้วก็ใช้กินใช้ทาส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากได้เรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัย
ให้นำหัวพกติดตัวและเสกด้วยอิติปิโสภควะอรหังสังมา
จนไปถึงพักควาตินะคะ

นำมาปลูกไว้นานแล้วแหละตามความเชื่อของคนโบราณ
นิยมปลูกไว้ที่บ้านสามารถป้องกันพูดผีปีศาจป้องกันมนต์ดำ
ป้องกันคุณสัยต่างได้ในอดีตคนในอดีตเชื่อว่า
คือถ้าเกิดว่าใครทำคุณสัยใส่กันเนี่ย
ถ้าเกิดปลูกเนี่ยไพรด่างเนี่ยจะแก้ได้
จะแก้ได้ไม่ต้องใช้หมอผีเขมรแบบที่พี่ต้นเล่า
อาจจะไม่ต้องใช้หมอปลาด้วยให้ปลูกไพรด่าง
เออแต่เขาได้ยินอยู่ไพร่ไล่ผีไล่พวกนี้ได้เหมือนกัน